เรื่องของโควิดสิบเก้านะครับก็อย่างที่ทราบนะฮะ
นอกจากการระวังป้องกันในตอนนี้เนี่ย
เราก็กำลังเร่งฉีดวัคซีนกันอยู่นะฮะเพื่อป้องกันเรื่องของโควิด๑๙
แต่เมื่อวานนี้มีข่าวที่หลายคนก็อาจจะกังวลนะฮะ
วันนี้ชัดเจนแล้วนะครับเรื่องของผลที่ออกมานะครับ
เพราะเมื่อวานนี้มีข่าวว่าพระครูสิริปัญญาเมธี
ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในกรุงเทพนะฮะ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีท่านมรณภาพ เป็นการมรณภาพหลังจากที่ท่านเนี่ย ค่ะ
เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าของแอสต้าเซเนกา ที่ฉีดให้สำหรับผู้สูงอายุได้
นะครับท่านเข้าโครงการสมัครใจฉีดนะครับที่สำคัญก็คือ
ยังมีพระสงฆ์อีกสามรูปที่รับการฉีดพร้อมกัน
ที่มีอาการข้างเคียงแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
คือการฉีดเนี่ยเป็นพระสงฆ์จากวัดในกรุงเทพนะครับ
ฉีดเมื่อช่วงสาย สามสิบเอ็ด มีนาคมที่วัดไตรมิตรวิทยาราม
พระลูกวัด ที่ วัดสัมพันธวงศ์เนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ไปพบว่าพระครูสุริปัญญาเมธี
ท่านนั่งคว่ำหน้าแล้วมรณภาพอยู่ในกุฏิส่วนตัวที่วัด
ซึ่งต้องรอผลยืนยันชัดเจนนะครับว่าตกลงแล้ว
สืบเนื่องมาจากโรคประจำตัว
หรือว่าอาการข้างเคียงจากการรับการฉีดวัคซีน

วันนี้มีตัวแทนจากสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์
นิมนต์พระลูกวัดสิบกว่ารูปมาสอบถามข้อมูลนะฮะ
พระที่ท่านรับการฉีดวัคซีนเกี่ยวกับอาการต่าง
พระครูสิริปัญญาท่านจะออกมานั่งหน้ากุฏิเพื่อเตรียมตัวทำวัดเย็น
แต่ทีนี้เมื่อวานเนี่ยไม่เห็นท่านออกมาก็ต้องงัดกุฏิเข้าไป
ก็พบว่ามรณภาพแล้วนะครับแต่ก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยรอผลการตรวจสอบที่ชัดเจนก่อน
เพราะว่าพระครูสิริท่านมีอาการทางโรคประจำตัวเนี่ยอยู่แล้วนะฮะ
อย่างเช่นอาการหน้ามืดวูบเป็นลมหมดสติแบบนี้ก็เป็นหลายครั้ง
แต่ก็ช่วยเหลือกันไว้ได้ทันแต่เมื่อวานนี้ไปเจอท่านก็มรณภาพแล้วนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงท่านพระครูประหลัดสมพงศ์นะฮะ
ปกติท่านจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยบอกอาการใครว่าท่านเป็นอะไรยังไง
ท่านจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเปิดเผย โดยทั่วไปท่านแข็งแรงดี
ถ้ามองด้วยถ้ามองด้วยตาที่เราเห็นนะจะไม่มีอาการใดๆนะ
และท่านก็เป็นและท่านก็เป็นผู้มักสันโดษชอบอยู่รูปเดียว
ในขณะที่ท่านมรณภาพหรือมีอาการเนี่ย มันทำให้ไม่มีใครเห็น
บอกอะไรเลยผลข้างเคียงไม่มีอะไรท่านก็ปกติทุกอย่างนะ
คือหลวงพี่ดูอาการท่านเนี่ยมันผิดปกติ
ปกติท่านจะเป็นคนคนเข้ามาที่คือพูดพูดครั้งล่าสุดคุยกันครั้งล่าสุดที่สำนักงาน
ท่านจะมาคุยอาการของท่านมันจะไม่เป็นแบบเมื่อวาน
แต่เมื่อวานมันผิดสังเกตได้คือท่านจะไม่ค่อยพูด
แล้วก็เดินเข้าห้องน้ำอยู่สองสามรอบจากที่ท่านไม่ค่อยเข้า
มีอาการท้องปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นอะไรยังไง
ผลข้างเคียงเป็นยังไง ส่วนพระลูกวัดสัมพันธวงศ์สามรูปที่ท่านมีอาการข้างเคียง
ต้องเข้าโรงพยาบาลหลังจากฉีดวัคซีนเนี่ย ก็มีอาการลักษณะปวดเมื่อยตามตัว
แล้วก็เวียนศีรษะนะฮะซึ่งคนฉีดวัคซีนก็เป็นได้นะฮะก็มีลักษณะแบบนี้ได้
นายอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับรองนายกรัฐมนตรีนะฮะ
บอกถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าก็ต้องแสดงความเสียใจเกี่ยวกับการมรณภาพของหลวงพ่อนะฮะ
แต่ก็อยากให้ ฟังผลที่ชัดเจนก่อนว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการฉีดวัคซีนหรือไม่
แต่เบื้องต้นเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
เราจะต้องนำร่างของท่านตามกฎหมายด้วยนะมาทำการชนะสูตรกรมการแพทย์
ท่านอธิบดีกรมการแพทย์รายงานให้ผมทราบตลอดเวลานะครับ
ก็จะทำการชนะสูตรท่านแต่ก็ยังมีความมั่นใจว่า มันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องจากวัคซีน
แต่อาจจะเป็นความทุกอย่างก็เป็นเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่มันดันมาตรงกันพอดีครับ
เพราะว่ายังไงก็ตามวัคซีนที่ได้นำมาฉีดเพื่อป้องกันโรคโควิด
เป็นวัคซีนที่ผ่าน ขั้นตอน การทดสอบเรื่องความปลอดภัยมา

ล่าสุดวันนี้มีการแถลงผลชนสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

พบว่าการมรณภาพของท่าน
พระครูสิริปัญญาเมธีนะครับ

แต่อาจจะมาจากเรื่องของเส้นเลือด

และในหัวใจด้วยซึ่งพระครู
ท่านเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลสงฆ์มาสิบห้า

แต่ขาดการรักษาไปเมื่อปีหกสาม
เพราะท่านไปจำวัดอยู่ต่างประเทศ

การคัดกรองก่อนฉีดวัคซีน
ตอนสิบโมงเช้าตอนวันที่รับ
การฉีดเนี่ย พระครูท่าน
ติภาวะแทรกซ้อนก็ไม่มีนะฮะ

ตอนนี้กลับวัดได้แล้วหนึ่งรูปนะฮะ

ริ่มเลือดที่เรากลัวไม่มี
ทุกจุดไม่ว่าจะเป็นสมอง

การพบว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบ นะครับเส้นเลือดหัวใจท่านตีบนะครับ
แล้วก็ ตรงนี้ อาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะก่อนนะครับ
ซึ่งต้องให้แพทย์ผู้ชันสูตรเป็นผู้ลงความเห็นนะครับนะครับ
ก็อาจจะมีผลต่อการเสียชีวิตของท่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงสรุปตอนนี้ครับ
วัคซีนที่ท่านได้รับ ไม่ได้ทำให้ท่านมรณภาพ
กระทรวงสาธารณสุขก็แถลงมาเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ย
ห้าสิบแปด คนนะครับติดเชื้อในประเทศ สี่สิบห้า
จากต่างประเทศที่เดินทางเข้ามาเนี่ยสิบสามนะครับ